ที่จังหวัดระยองค่ะเจ้าของหอพักงงมากงงที่สุดเลย
คือมันมีกล่องพัสดุมาส่งที่หอพัก
มีชื่อผู้รับเรียบร้อยแต่ปรากฏว่าชื่อผู้รับเนี่ย
ไม่ได้พักอยู่ที่นี่ นานร่วมเดือนแล้วตัดสินใจเปิดกล่องดู
คุณคะกลายเป็นกัญชาสองขีดนะคะ
ตำรวจสพบ้านฉางค่ะหลังจากที่ได้รับแจ้งแล้วก็ลงพื้นที่ไปตรวจสอบ
คือเจ้าของห้องพักเนี่ยบอกว่าได้รับพัสดุเนี่ย
มาจากบริษัทขนส่งชื่อดังรับมาตั้งแต่ช่วงต้นเดือนกุมภาพันธ์แล้ว
ส่วนชื่อผู้รับระบุนะแต่ชื่อผู้รับเนี่ยเขาไม่ได้เป็นลูกค้าของห้องพักหอพักที่นี่
ที่ผ่านมาพัสดุของลูกค้าที่นี่เนี่ยพอมาถึงแล้วก็จะมีเจ้าของมารับ
ซึ่งกล่องนี้ล่วงเลยมานานก็ไม่มีใครแสดงตัวเป็นเจ้าของก็เลยต้องแจ้งความนะคะ
พอตำรวจมาถึงเปิดกล่องดูก็นั่นแหละค่ะแท่งกัญชาอัดแน่นเลย
ขีดอยู่ในกล่องนะคะที่สุดแล้วตำรวจก็บอกว่าเอาล่ะ
ตอนนี้ก็ต้องมีการติดต่อผู้ส่งแต่ไม่มีการตอบรับ
ส่วนผู้รับไม่สามารถติดต่อได้นะคะคาดว่าอาจจะกลัวความผิดก็เลยมาทิ้งไว้
ไม่กล้าที่จะยอมรับว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนในชื่อตอนนี้ตำรวจต้องมีการขยายผลต่อนะคะ
แต่เจ้าของหอก็ทำดีแล้วเนี่ยนะคะแจ้งความกับตำรวจเนี่ยนะคะ